เมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักมากนะตั้งแต่สักประมาณสี่เช้าห้าโมงเย็นเนี่ย
โอ้โหครึ้มมาเลยแล้วตกอยู่สามชั่วโมง
แล้วเป็นช่วงคนกลับบ้านเลิกงานพอดีบางคนอยู่บนรถนะ
ชั่วโมงนะกว่าจะถึงบ้าน
พาไปดูปฐุมธานีกันหน่อยหลายหมู่บ้านน้ำท่วมแบบนี้
มันคลองหรือถนนกันเนี่ยนะฮะเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ท่วมหนักเหลือเกินนะช่วงค่ำเมื่อวานอย่างที่เราทราบกัน
เดี๋ยวฝนตกหนักลงมาเยอะมากเลยครับนะฮะก็ทำให้หลายหมู่บ้าน
ประชาชนชาวบ้านเอ่ยเข้าออกละยากลำบากรถเก่งก็ไม่กล้าเข้าเดี๋ยวมันจะดับ
ก็จอดอยู่หน้าหมู่บ้านเต็มไปหมดรถสูงหน่อยยังพอเข้าไปได้
รถกระบงกระบะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็เลยไปถามทางด้านของรปภประจำหมู่บ้าน
อันนี้คือหมู่บ้านพฤกษาซีนะฮะก็บอกกับนักข่าวบอกว่าฝนตกมาสามชั่วโมง
ทำให้น้ำในหมู่บ้านมันระบายไม่ทันน้ำก็ท่วมนะฮะแล้วก็ขยะเนี่ยลอยเต็มไปหมด
มันอุดตามท่อนะฮะบ้านบางหลังเนี่ยอยู่ต่ำนะฮะน้ำท่วมถึงในบ้านเลย
ชาวบ้านเองก็ต้องอยู่กันอย่างลำบากเดี๋ยวบางคนก็เข้าไม่ได้ก็ออกมาอยู่ข้างนอก
ฝนก็ตกบ้านก็น้ำท่วมมันก็ลำบากกันไปนะฮะ
คุณผู้ชมรับชมอยู่เมื่อวานนี้น้ำที่มันตกลงมากับฝนเนี่ยนะเป็นอย่างไรกันบ้าง
วิกฤตแค่ไหนหรือว่าขับรถกลับบ้านเมื่อวานกี่ชั่วโมง ส่งมาบอกกันได้ ค่ะ
เมื่อวานผมก็เจอไปเป็นชั่วโมงเหมือนกัน นะฮะแถวแถวหลักสี่ดอนเมืองเลยไปถึงปทุมเนี่ยโอ้โห ตกหนักมากช่วงไหนช่วงไหน อ๋อ
ใช้เวลานานกว่าปกติเยอะไหม โอ้โห ก็ประมาณสักชั่วโมงกว่า นะฮะแค่ในซอยนะเออน้ำมันท่วมไง เออเมื่อวานนี้หลายพื้นที่ฝนตกนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่หมู่บ้านเยอะๆ